สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ติดตามผลงานของทัพนักกีฬาไทยนะครับในการแข่งขันซีเกมที่ประเทศมาเลเซีย
เดตวันนี้นะครับได้เพิ่มอีกสองเหรียญทองครับ
คว้าเพิ่มให้กับทัพนักกีฬาไทยได้อีกหนึ่งเหรียญทองจากประเภทคู่ผสมครับ
โดยน้องหญิงสุธาสินีสุเวตบุตรจับคู่กับน้องไบรท์นะครับ
พาดาศักดิ์ตันวิริยเวชกุลเอาชนะคู่จากสิงคโปร์ไป
ต่อหนึ่งเกมครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อเก้า สิบเอ็ดต่อหก และ สิบเอ็ดต่อแปด นะครับ
จากคู่ของมานพกันทวังที่จับคู่กับขวัญตากุมุตพงพาณิชย์นะครับ
คู่กันโดยพาดาศักดิ์ตันวิริยะเวชกุลจับคู่กับสุพนัทวิสุทธิ์เมธางกูลครับ
ส่วนการแข่งขันรักบี้เจ็ดคนหญิงนะครับ
ไทยซึ่งเป็นแชมป์เก่าก็สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้โดยนัดชิงชนะเลิศครับ
นักปล้ำนำเลียบสาวไทยอาศัยความไวและความแข็งแกร่งพร้อมจังหวะการเข้าทำที่แม่นยำครับ
เอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สิบเจ็ดต่อหนึ่ง จุดครับและถือว่าเป็นขอไปนะครับ สิบเจ็ดต่อสิบ จุดครับถือว่าเป็นการคว้าเหรียญทองได้เป็นสมัยที่สามของไทยครับ
ส่วนรักบี้เจ็ดคนทีมชายรอบชิงเหรียญทองแดงนะครับ
ไทยในชุดสีเหลืองครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ติดอันดับที่จะติดอันดับหนึ่งในสี่นะครับ

ฝ่ายเอาชนะฟิลิปปินส์ไปแบบขาดลอยครับ

ซึ่งทางสมาคมกีฬารักบี้ก็ตั้งเป้าเอาไว้ที่หนึ่งเหรียญทอง
ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับ
ไปดู ฟุตซอลกันบ้างครับ

ทีมไทยชนะเวียดนามมาในนัดแรก
พบกับอินโดนีเซียไทยมาในชุดสีดำนะครับ
เกมการแข่งขันในวันนี้ครึ่งแรกอินโดนีเซียครับ
ออกนำก่อนนาทีที่สี่นะครับจากมูฮัมหมัดซับบาน
จากนั้นนะครับนาทีที่สิบแปดครับ
อินโดนีเซียนำห่างไปถึงสองต่อศูนย์ครับ
จากซายาซีซาอุดนะครับ
ก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้อินโดนีเซียนำ สองศูนย์ ครับ ครึ่งหลังนั้นไทยตีไข่แตกครับ เจษฎา
แต่ว่านาทีถัดมานะครับ

ยิงให้กับอินโดนีเซียหนีห่างไปเป็นสามประตูต่อหนึ่ง
จากจังหวะสวนกลับจังหวะนี้ครับ
แล้วสุดท้ายกดดันอินโดนีเซียจนได้จุดโทษจุดที่สอง
สังหารไม่พลาดช่วยให้ไทยไล่มาเป็นสองต่อสาม
โดนอินโดนีเซียตัดได้ในจังหวะนี้แล้วก็เป็นอเล็กซานเดอร์เบอร์นาร์ดนะครับ
ยิงปิดท้ายกับอินโดนีเซียหนีไปเป็น สี่ต่อ
แล้วก็ชนะไทยไปด้วยสกอร์นี้ครับ
สกอร์แบบนี้ครับทำให้ทีมโต๊ะเล็กไทยนั้นแพ้เป็นครั้งแรกในศึกซีเกมนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่หมดลุ้นเหรียญทองเพราะว่าต้องดูคะแนนรวมเมื่อจบสี่แมชครับ
หลังจากจบเกมนะครับกัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วบอกถึงสาเหตุที่ทีมไทยนั้นไม่สามารถเอาชนะในเกมนี้ได้ครับ
เราเวลาเพจเกมรับของเขาไม่ดีเราเรารับไม่ดีครับแล้วก็อินโดเป็นเกมที่บุกแล้วก็โต้ไวครับ
แล้วก็สามารถแบบแซงแซงเกมแนวรับเราได้ครับแล้วก็ถึงได้ได้ประตูของเราครับ
พวกเราก็ยังอีกเหลืออีกสองเกมเราก็จะทำผลงานอีกสองเกมให้ดีแล้วก็รอลุ้นว่าอินโดจะเป็นยังไงครับครับผม
เราก็จะไม่ประมาทเขาก็คือวันนี้เป็นบทเรียนของของพวกเราอยู่แล้ว เราต้องเอา สาม แต้มต่อเราจะเล่นเกมต่อเกม เราก็จะเน้นให้มากแล้วจะเล่นเกมรับแล้วก็เกมบุกของเราเราจะเอา สาม แต้มให้ได้ก่อนครับ มาดูฟุตซอลหญิงกันบ้างนะครับนัดที่สองไทยลงสนามพบกับเมียนมาครับเกมนี้ทีมไทยที่เหนือกว่าขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับห้าประตูต่อสองจากนั้นในครึ่งหลังนะครับโตเล็กสาวไทยยิงเพิ่มอีกห้าประตูนะครับทำให้จบเกมทีมชาติไทยชนะไปสิบต่อ
เกมนี้ ศศิชาโพวงและจิรประภานิ่มรัตนสิงห์นะครับยิงไปคนละสามประตูก็ทำให้ไทยเก็บชัยชนะสองนัดรวดนะครับเกมถัดไปไทยจะพบกับอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของไทย
ไปดูอีกหนึ่งการแข่งขันที่เป็นความหวังเหรียญทองของไทยนะครับมวยสากลสมัครเล่นวันแรกนักกีฬาไทยเก็บชัยชนะรวดทั้งสี่รุ่นที่ลงแข่งขันพร้อมกับมีเหรียญทองแดงตุนเอาไว้แล้วสองรุ่นก็คือในรุ่นห้าสิบสองกิโลกรัมชายธเนศองค์จันตะชนะรามอนฮวงจากกัมพูชาไปห้าต่อศูนย์เสียงครับเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับนักชกจากฟิลิปปินส์ต่อไปส่วนในรุ่นเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมชายนะครับปฐมศักดิ์
เอาชนะเมียวเคียวทูจากเมียนมา ห้าต่อศูนย์ เสียงเช่นกันก็เข้ารอบตัดเชือกไปด้วย ขณะที่อีก สอง ความหวังของไทยก็เก็บชัยชนะเข้ารอบ แปด คนสุดท้ายเริ่มที่รุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชายนะครับจัดชัยบุตรดีเอาชนะอาฟิกานีบีอามัดอันชอรีนักชกเจ้าภาพมาเลเซียไป สี่ต่อศูนย์ เสียงเข้าไปพบกับนักชกจากอินโดนีเซียต่อไป ส่วนในรุ่น หกสิบสี่ กิโลกรัมชายนะครับวุฒิชัยมาสุขเอาชนะ ที เค โอ ฟาวโสพลจากกัมพูชาในยกที่สอง
ทีมเรือใบไทยนะครับวันนี้เป็นการซ้อมวันสุดท้ายก่อนการขันจริงในวันพรุ่งนี้
เริ่มเก้านาฬิกาตามเวลาของบ้านเราครับการฝึกซ้อมก็นำมาโดยเจ้าท็อปกิรติบัวลง
นักกีฬาเรือใบประเภทเลเซอร์สแตนดาร์ดเหรียญทองซีเกมครั้งที่ ยี่สิบหก ที่ประเทศอินโดนีเซีย
และอันดับสองชิงแชมป์เอเชียครั้งล่าสุด ซึ่งการฝึกซ้อมนะครับก็เป็นการสร้างความคุ้นเคย
กับสภาพอากาศที่แข่งขันกันที่เกาะลังกาวีส่วนสภาพอากาศวันนี้กระแสลมค่อนข้างเบา
นะครับและมีฝนตกลงมาเป็นระยะทำให้มีอุปสรรคในการซ้อมอยู่บ้างครับ
ขณะที่เจ้าภาพนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ยังคงถูกวิจารณ์อย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าล่าสุดได้พิมพ์ทงชาติอินโดนีเซียลงบนสูจิบัติการแข่งขันผิด
จึงทำให้มีชาวอินโดนีเซียนั้นแสดงความคิดเห็นอย่างไม่พอใจเป็นจำนวนมาก
เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้นะครับในการแข่งขันกีฬาระบำใต้น้ำที่ฝ่ายจัดการแข่งขันขึ้นทงเก่าที่เลิกใช้ไปแล้วของบรูไน
โดยทางไครีจามาลุดดินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาและเยาวชนของมาเลเซียก็ต่อสายตรงเลยนะครับ
เพื่อขอโทษทางอินโดนีเซียแล้ว
อัปเดตผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับ
ฟุตบอลชายทีมชาติไทยครับที่ลงเตะนัดที่๒
ช่วงนี้เข้าใกล้ที่จะจบเกมแล้วนะครับ
แล้วก็ไทยนั้นนำไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับ
ส่วนฟุตบอลหญิงที่แข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ
สามต่อสอง วันนี้ลงเตะนัดที่สองพบกับมาเลเซียเจ้าภาพ
ผลปรากฏว่าตอนนี้ไทยนำอยู่ ห้า ประตูต่อ
แล้วก็ล่าสุดมีประตูเพิ่มมานะครับแล้วก็เป็นหกประตูต่อศูนย์แล้ว